แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากเห็งอยากปังฟังทางนี้
วันนี้หมอไก่พพาธินีจะพาไปขอโชคขอลาบ
นี่ถือว่าเป็นวัดดังที่ชาวตลอดข่าวรู้จักกันเป็นอย่างดีนะคะ
แต่ว่าหมอไก่จะพาไปพิกัดไหนยังไงติดตามกับช่วงพิกัดเฮ่ง

ที่วัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะคะ
เชื่อจับใจว่านี่คือความศักดิ์สิทธิ์อย่างแน่นอน
สำหรับใครที่เคยติดตามรายการตลอดข่าวนะคะ
ก็คงจะคุ้นกับสถานที่แห่งนี้ค่ะ
ที่นี่ก็คือวัดสว่างอารมณ์นั่นเองค่ะ

ต้องบอกว่าที่วัดสว่างอารมณ์แห่งนี้นะคะ
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะแยะมากมายเลยค่ะ
วันนี้หมอไก่ขอปักหมุดสามจุดพิกัดเฮง
ที่สร้างคนเป็นเศรษฐีมานักต่อนักค่ะ
และด้านหลังหมอไก่นี้นะคะก็คือปู่ลือศรี
ถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แรกของวัดสว่างอารมณ์เลยค่ะ

ส่วนใหญ่ค่ะเขาจะขอพรกันเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกายค่ะ
โรคภัยไข้เจ็บไม่มากล้ำกายนั่นเองค่ะ
แต่นอกจากเรื่องของสุขภาพแล้วค่ะ
ปู่ฤาษียังเคยทำให้คนร่ำรวยมานักต่อนักแล้ว
เรียกว่าเกือบจะทุกงวดเลยก็ว่าได้ค่ะ
และนี่เองเลยเป็นเหตุผลที่ทำให้หมอไก่
ยกให้จุดนี้เป็นอันดับที่สามของพิกัดเห็ง
แห่งวัดสว่างอารมณ์นั่นเองค่ะ

ก็คือหุ่นขี้พึ่งตาทองงิ้วลายค่ะ
ซึ่งตำนานการเกิดหุ่นขี้พึ่งนี้นะคะ

ที่ตำบลงิ้วลาย อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐมค่ะ
ทำให้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมดถึงสี่ศพนะคะ
หลังจากนั้นนะคะก็มีคำล่ำลือจากชาวบ้านค่ะว่า
ได้พบกับวิญญาณทั้งสี่เป็นประจำค่ะ

เขาก็เลยมีการจัดสร้างหุ่นขี้พึ่งนี้ขึ้นมาค่ะ
แล้วก็ทำการเชิญวิญญาณทั้งสี่นะคะ
เข้ามาสถิตที่หุ่นขี้พึ่งนี้ค่ะ
ใครมาที่วัดสว่างอารมณ์แล้วไม่มาจุดนี้
นี่ถือว่าพลาดอย่างมากเลยนะคะ
เพราะว่ามีคนได้โชคได้ลาบ
หรือสำเร็จสมหวังดั่งใจมากมายค่ะ

ที่มาแก้บนหลังจากที่ขายที่ดินได้สำเร็จด้วยทองคำ
และนอกจากการขอพรตาทองงิ้วราย

อย่าลืมล้วงไข่หน้าหุ่น

คุณอาจจะกลายเป็นเศรษฐีเหมือนหลายคนแบบนี้
และนี่คือพิกัดเฮงอันดับสองของวัดสว่างอารมณ์แห่งนี้ค่ะ
ส่วนตรงนี้นะคะถือว่าเป็นไฮไลท์เด็ดเลยค่ะ
เพราะว่าตรงนี้นะคะก็คือกุมารน้องก้าวเลิฟ
เคล็ดลับในเรื่องของการขอพรนะคะ

ก็คือการเข้าไปใกล้องค์น้องกุมารเลยค่ะ
จากนั้นนะคะทำการกระซิบบอกคำอธิษฐานเลยค่ะ

สามารถกระซิบบอกน้องกุมารได้เลยค่ะ
มีคนมาขอโชคขอลาบนะคะ

แล้วได้โชคไป สามสิบ ล้านค่ะ

ก็มีคนได้โชคได้ลาบอยู่เรื่อยเลยนะคะ
บอกได้เลยค่ะว่ากุมารทองเลิฟๆนี่ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะคะ
ดูจากเหล่าบรรดานักเสี่ยงโชค
ที่แห่แหนมากราบไหว้บูชาเอาเองเลยค่ะคุณผู้ชม
แม้แต่เหล่าคนบันเทิงสายมู
เขาก็ยังมาขอโชคขอลาบกันเลยนะคะ

เคยมีคนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
จากการขอพรกุมารทองเลิฟ
ด้วยการกระซิบข้างหูมาเยอะแยะมากมายแล้วค่ะ

ล้าน สิบแปด ล้าน หรือว่า สามสิบ ล้าน

ถึงขนาดมีชาวต่างชาติคนสิงคโปร์ค่ะ
ยังเคยบินข้ามน้ำข้ามทะเลมาแก้บนก็มีนะคะ
และนอกจากเรื่องของโชคลาภแล้วนะคะ
บางรายเขาก็มาขอให้ลูกสอบเข้าโรงเรียนดังๆได้ค่ะ
บางรายเขาก็มาขอให้ผ่านการเกณฑ์ทหาร

เลยเป็นเหตุผลที่หมอไก่ยกให้เป็นอันดับที่หนึ่ง
ของพิกัดเห็งที่วัดสว่างอารมณ์แห่งนี้นั่นเองค่ะ
จริงแล้วพิกัดเฮงของวัดสว่างอารมณ์

เล่าวันเดียวนี่คงไม่หมดอะค่ะ
ครั้งหน้าหมอไก่จะยังอยู่ที่นี่
พร้อมกับเรื่องราวลี้ลับจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่น
ที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้ค่ะ
ทั้งหมดคือเรื่องราวพิกัดเฮงของเราในวันนี้ค่ะ